วันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายก่อนจะหยุดยาวช่วงของสงกรานต์ซึ่งเป็นวันอังคารซึ่งตรงกับการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ก็มีการเตรียมประชุมเพื่อพิจารณางบประมาณในการจัดทำประชามติวงเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ
ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการนำคณะรัฐมนตรีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสงกรานต์ด้วยครับ
ติดตามบรรยากาศทั้งหมดกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ก็ร่วมใจกันทำบุญตักบาทเนื่องในวันสงกรานต์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยภริยา
เป็นประธานงานสืบสารวัฒนธรรมประเพณีสงกรานประจำปี สองพันห้า
โดยนำคณะรัฐมนตรีผู้นำเหล่าทัพและข้าราชการประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและทำบุญตักบาทพระสงฆ์ห้าสิบเก้ารูปค่ะ
พร้อมทั้งได้เปิดโอกาสให้รัฐมนตรีข้าราชการและสื่อมวลชน
ประจำธรรมเนียบรัฐบาลได้รดน้ำขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณคณะรัฐมนตรีทุกคนค่ะ
ที่ร่วมกันทำงานซึ่งจะทำสิ่งใดนั้นไม่สามารถจะทำได้เพียงคนเดียวค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ยังได้กล่าวขอโทษและกล่าวขออโหสิกรรม
กับสิ่งที่ตนเองเคยได้พูดไปซึ่งอาจจะมีบางสิ่งไม่ดีบ้าง
แต่ทั้งหมดก็คือเพื่อนทั้งนั้นค่ะ
ขอให้มีความสุขและสงครานนี้เป็นสงครานของความสุขนะ
ปีนี้ผมถือว่าเป็นปีที่เราน่าจะมีความสุขที่สุดนะ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากว่า สิบ ปีแล้ว
ไทยไม่มีความสุขอย่างแท้จริง
นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่พวกเราทุกคนไม่อยู่ที่ผมคนเดียว

ก็รับปากกับเราไว้ แล้วว่า ช่วยค่ะยินดี

ต้องแต่งตัวให้ให้ดูดีอะนะมันไม่ไม่จำเป็นอะนะ
แต่งเป็นไทยๆบ้างอะไรบ้างอะก็ดูสวยดีนะ

ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทยค่ะ
ก็ได้นำดารานักแสดงเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการแรงนี้ไม่แรงน้ำใจ

ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอพร
ให้ความสุขให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานค่ะ
พร้อมกับกำชับให้ศิลปินดารานะคะ
ว่าควรงดแต่งตัวโป๊ในเทศกาลสงกราน
เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนค่ะ
ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
จะขออนุมัติดำเนินการจัดทำประชามติ
ร่างรัฐธรรมนูลและคำถามพ่วง
มูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
รวมถึงรายงานผลการเตรียมดำเนินการจัดทำประชามติ

และการเผยแพร่ให้ประชาชนได้เข้าใจในรูปแบบต่างค่ะ
ขณะที่กระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
วันนี้จะมีการรายงานสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในช่วงสงกราน
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการป้องกันความพร้อมของทุกหน่วยงาน
ในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
รวมถึงที่เดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงนี้ค่ะ
ทั้งก่อนและหลังเทศกาลสงกราน

การจัดงานสงกรานต์ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีส่งท้ายในวันนี้นะคะ
ก่อนที่จะมีการหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกราน
นายกรัฐมนตรีก็จะลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ